เรื่องของครอบครัวหัวร้อน

ไปขอโทษตำรวจที่สพมาพตาพุธ
ออกมาขอโทษประชาชนร้องไห้
มารายการถามตรงกับคุณจอมขวัญที่ไทยรัฐทีวีด้วย
จอดรถผิดที่เนี่ยฮะคลิปดังคลิปนี้

หลายเหตุการณ์ที่คนเขาก็โอ้โหจำได้
ครอบครัวนี้สามคนพ่อแม่ลูก
ก็เป็นผู้ที่เขาทำงานทางด้านช่างก่อสร้างอะไรพวกนี้นะ
ไปทำงานอยู่ตามที่ต่างนะครับ

แต่ทีนี้ล่าสุดเนี่ยมันมีกรณีเกิดขึ้น
มีครอบครัวของเด็กสาวอายุสิบหกปีนะครับ
ร้องเรียนผ่านทางไทยรัฐทีวีมาว่า
ลูกชายของครอบครัวนี้วัยสิบแปด

พรากผู้เยาว์ลูกสาวของเขา
ลูกสาวของเขาอายุสิบหกปี
แม่ของเด็กพยายามที่จะตามลูกกลับบ้าน
เหมือนกับว่าทางครอบครัวของเด็กสาวบอกว่าเขาคบหาเหมือนเป็นแฟนกัน
แต่ทางครอบครัวก็ไม่รู้ว่าเขาคบหากันในท่าไหนตอนไหน
แล้วก็พาลูกเขาไปที่บ้านของครอบครัวนี้ครอบครัวหัวร้อนเนี่ย
ทางครอบครัวของเด็กผู้หญิงพยายามมาตามกลับคืน
ไม่ยอมปล่อยเด็กผู้หญิงคืนแล้วก็ด่าแล้วก็หาว่าบุกรุกบ้านเขาอีก
พอไปตามบอกว่าเดี๋ยวจะแจ้งความข้อหาบุกรุก
เดี๋ยวท่านลองดูนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็มีคลิปที่เขาถ่ายไว้ด้วยนะครับ

ไอ้แม่อย่างเงี้ย

ไป ตำรวจมา

ออกไปก่อน
เปิดประตู ดูให้

นี้
บอกว่ายอมไป

ออกไป
เอามีดมา แม่หนู

ฟังเลย

ไอ้แม่ได้เอาแม่ดูนะ

ไม่
ไอ้แม่ได้เอาแม่ดูนะ

ไอ้เรื่องเอง
นี่ผูกมันใช่ไหม

ไอ้แม่ได้เอาแม่ดูนะ
ไม่ร้อง

ไอ้แม่ได้เอาแม่ดูนะ

ตัว
น้าออกมาก่อนนะ น้าโทรแจ้ง
ตำรวจแล้วออกมาก่อน รถได้ไหม ได้ป่ะ
เสียงหัวเราะเสียง
นี้เชื่อว่าท่านผู้ชม

ใคร เพราะว่ามากมายหลายคลิปเหลือ ค่ะ

แล้วที่ตะโกนไล่เนี่ยตะโกนไล่
แม่ของเด็กผู้หญิงนะคะเนี่ยแม่เขาไปตามลูกเขา

นะสุดท้ายแล้วลูกสาวก็ออกมา
ให้ได้ค่ะก็ถ่ายคลิปเอาไว้นะครับคือ

ผู้ชมครับความจริงแล้วยังมีการ

วาดตะโกนด่าทอกันอีกนานร่วม

นะครับ คลิปนี้ทีมข่าวไทยรัฐที
เราได้รับมาจากครอบครัว
ครัวผู้เสียหายครอบครัวหนึ่งร้อง

สิบหกปีไปอยู่กับลูกชายวัย
สิบแปด ปีของครอบครัวหัวร้อน ในฐานะ
ที่เป็นแฟนของลูกชายวัยสิบแปด
ปี แต่ที่พ่อแม่เขาต้องมา
จากต่างจังหวัดที่มาตาม

ที่นนทบุรีนะพ่อแม่เขา

แม่เขาต้องมาจะเอาลูกสาวคือ
นก็เพราะว่าลูกสาวได้ส่งข้อความมา
หาแม่บอกว่าแม่หนูไม่อยู่แล้ว
อยากกลับบ้านมารับหน่อยเพราะ
เขาถูกพ่อของแฟนนุ่ม
มาขอมีอะไรด้วยอืมค่ะ

ไม่ได้ก็เลยส่งข้อความไปหาแม่

พี่น้องเดินทางมารับลูกสาว

นนทบุรีนะแต่พอเข้าไป

ที่ท่านเห็นในคลิปก็ไม่ได้ลูกกลับมา

บอกว่าครอบครัวหัว

แม่เขาก็ตั้งท้องอยู่นะสามสิบกว่าอายุ
สิบห้าลูกชายอายุสิบแปด ส่วนตัวพ่อ
อายุสามสิบสามอันนี้เป็นสามี

ที่แท้จริงของลูกชายวัยสิบแปดค่ะพอลูกชาย
สิบแปดเอาหญิงสาวอายุสิบหกมาอยู่ด้วยตัวพ่อ
กลับมาขอมีเพศสัมพันธ์กับแฟนของลูก

ค่ะผู้สื่อข่าวของเราก็เล่าให้ฟัง
ว่าทางตำรวจสพบางศรีเมืองนนทบุรีอะค่ะ ครับ
เคยออกหมายเรียกตัวพ่อเนี่ย

ผู้สื่อข่าวก็เลยรายงานว่าเหมือนกับครอบครัวหัวร้อนครอบครัวนี้
ที่อยู่ไม่เป็นหลักแหล่งไงคะย้ายไปเรื่อย
ย้ายไปนู่นย้ายไปนี่เรื่อยออกหมายเรียกไปก็ยังไม่มีความคืบหน้า
นักข่าวของเราก็เลยไปถึงบ้านของเด็กสาววัยสิบหกที่เป็นผู้เสียหายนะคะ ครับ
ก็ไปคุยกับญาติญาติเขาเล่าให้ฟังว่าคลิปที่เราให้คุณผู้ชมชมไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบสาม มีนาคม
คือตัวแม่เด็กไปกับพี่สาวของญาติที่ให้ข้อมูลกับเราไปกันสองคน
ไปที่บ้านครอบครัวหัวร้อนนี่แหละที่นนทบุรี
ก็คือเพราะลูกสาววัยสิบหกขอให้ไปช่วย
ว่าถูกพ่อของแฟนจะขอมีอะไรด้วย

พอไปปุ๊บก็โดนด่าอย่างในคลิป
โดนด่าโดนไล่โดนจะแจ้งความ
ให้ตำรวจมาจับหาว่าไปบุกรุกเนี่ยนะคะ

แต่ไปแล้วก็ได้ยินเสียงอย่างในคลิปเนี่ยค่ะ
ลองฟังเสียงของญาติเขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยนะคะ น้องเล่าว่าคือขอมาขอนอนด้วยนะคะ ซึ่งน้องบอกน้องไม่ยอม แล้วเขาบอกว่าถ้าไม่ยอมคือให้ทำยังไงก็ได้ให้เขาสำเร็จ
ความใคร่ นะคะ ซึ่งน้องไม่โอเค แล้วทีนี้เขาก็เหมือนหาเรื่องน้องด่าด่าน้อง ด่าน้องจนน้องแบบเริ่มน้องทนไม่ไหว น้องก็เลยไปฟ้องภรรยา ไปไป ฟ้องของภรรยาของของพ่อแฟนอะเนาะว่าเกิดเรื่องแบบนี้แบบนี้ขึ้นแฟนอืมอืม อืมอืม
สามีเขามาขอร่วมหลับนอนกับเราอะไรอย่างนี้
แล้วเขาก็ด่าทอด่าว่าแล้วก็ไล่ลงมานอนข้างล่าง
ไล่ลงมานอนข้างล่างในสภาพที่ที่ว่าแม่เด็กไปเห็น
มันเหมือนในสภาพไม่ใช่ไว้ให้คนนอนนะคะ
อาก็เลยเดินเข้าไปในบ้านนะคะ
แต่ยังไม่เข้าไปในตัวบ้านเนอะไปอยู่ตรงหน้าบ้านนะคะ
สักพักนึงก็เห็น อันนี้จากที่อาเล่ามานะคะ
น้องเดินลงมาพร้อมกับแฟนเขานะคะ

ด้วยภาพแบบเป็นเหมือนกอดคอลงมา

ร้องร้องร้องไห้ร้องไห้ลงมาจากบันไดนะคะ
แล้วก็เขาก็คุยด่าทอกันไปมาคือทาง
จากในคลิปนี้คือแค่บางส่วนนะคะ
ก่อนหน้านั้นที่เขาด่าแบบพี่สาวเขา
พี่สาวของแม่เด็กแม่ผู้ชายค่ะ
ก็เข้ามาจอยด้วยมาด่ามาอะไร
จนทางพ่อของผู้ชายเดินลงมา

มีดใหญ่ยาวขู่จะทำร้าย

ถ้าถ้าเราฟังในคลิปจะเห็นว่า

แต่เขาก็บอกว่าให้น้องตัดสินใจเดินกลับออกไปเอง

แต่ตัวเขาล็อกเด็กไว้ตลอดเวลา นะคะ

เขาก็เลยโทรตามตำรวจมามาที่เกิด
ก็เป็นสายตรวจมาสองนายนะคะมาช่วยคุยก็บางช็อตที่ตัดไปจากคลิปคือมันชุลมุนแล้วเราไม่ได้บันทึกนั่นแหละที่เขาหัวเราะเยาะตำรวจหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะเลย ครับอืม
ครัวนี้อีกแล้วเหรอ ก่อนหน้านี้ก็พวกเรื่องจอดรถ

หลังจากเหตุการณ์ในคลิปยุติลงอะนะคะ
ทางตำรวจสพบางศรีเมืองอย่างที่บอกก็ออกหมายเรียกนะคะ
แต่ก็ยังไม่มีใครไปพบตำรวจนะคะ
แม่ของเด็กสาวผู้เสียหายเขาก็เอาคลิปนี้ค่ะ

แล้วก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานเรียบร้อย
แล้วก็ไปแจ้งความเพิ่มเติมในพื้นที่บ้านเกิดของเด็กสาว
วัยสิบหกด้วยนะคะก็คือสพสุรินทร์

ก็เดี๋ยวจะเดินหน้าเอาผิดครอบครัวนี้นะคะ
แจ้งไว้สองพื้นที่เลยนะครับ
ญาติของเด็กสาวยังบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
คุณระวีการแก้ววิจิตรนะฮะที่ไปสอบถามเนี่ย
บอกว่าก่อนหน้านี้ทางครอบครัวก็ไม่เคยรู้มาก่อนนะ
ว่าเด็กสาวกับแฟนนุ่มไปชอบพอกันตอนไหน
ยืนยันว่าทางครอบครัวหัวร้อนสามพ่อแม่ลูก
ไม่เคยมาทำความรู้จักไม่เคยมาพูดคุยว่า
เด็กทั้งสองจะคบหากันจะอยู่ด้วยกัน
มีแค่ครั้งเดียว ที่ ฝ่ายชายวัยสิบแปดมาสวัสดีที่บ้าน
ช่วงสงครานมาคนเดียวด้วย
ทางครอบครัวก็คิดว่าเป็นเพื่อนชายของลูก
เป็นเพื่อนทั่วไปมารู้อีกทีก็คือช่วงมิถุนายนปีที่แล้ว
ครอบครัวหัวร้อนขับรถยนต์มาที่บ้านที่จังหวัดสุรินทร์นะคุณเขียนมาสอน ค่ะ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะพาลูกสาวไปเที่ยว

ตั้งแต่วันนั้นมิถุนายนปีที่แล้วลูกสาวยังไม่เคยกลับบ้านเลย
พยายามติดต่อไปหาตลอด
ลูกสาวเนี่ยก็บอกกลับมาว่าถ้าหนูไปถ้าหนูออกไป

ก็ขนาดในคลิปเมื่อสักครู่นี้แม่ไปตาม

ลูกยังต้องบอกแม่ไปแม่ออกไปก่อนแม่ออกไปก่อน
ส่วนเหตุผลที่ต้องมาร้องเรียนผ่านสื่อมวลชน
ก็เพราะว่าพอเห็นข่าวของครอบครัวนี้
เห็นข่าวว่าโอ้โหเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้
ก็เลยทำให้รู้ว่าให้ลูกอยู่กับครอบครัวนี้ไม่ได้แน่
โดยเฉพาะแม่ของเด็กของผู้ชายวัยสิบแปดปีเนี่ย

ก็เลยอยากให้สังคมรับรู้ว่าพฤติกรรมของครอบครัวนี้เป็นอย่างไร
อยากให้เรื่องราวนี้เป็นบทเรียนแก่ครอบครัวหัวร้อน
แม้ว่าก่อนหน้านี้จะเคยออกมาขอโทษสังคมไปแล้วก็ตาม

มันยังมีเรื่องราวอื่นอีกที่ซ่อนอยู่อีกหลายเรื่อง
ผู้ชายที่ช่วงที่ภรรยาตั้งคันอย่างนี้ค่ะ
เขาจะแบบบางทีหลับนอนกับภรรยาไม่ได้อย่างนี้
ความต้องการทางเพศมันเพิ่มขึ้นหรือมากขึ้นอย่างนี้ค่ะ
เราเป็นห่วงความปลอดภัยของน้องผู้หญิงคนเดียวที่อยู่ตรงนั้น
ซึ่งเราไม่รู้ว่าแฟนเขาเนี่ยจะอยู่ดูแลปกป้องได้ตลอดเวลาหรือไม่

ขนาดวันนั้นที่เกิดเหตุเองแม้แต่ตัวภรรยาของผู้ชายยังมาพูดว่า

แล้วคิดดูสภาพเหตุการณ์ต่อไปค่ะว่าใครจะปกป้องเด็กคนนี้ได้
ความรู้สึกหนึ่งเราคิดว่าหนุ่มสาวหรือความรักที่เขามีต่อแฟน
แต่ด้วยคำพูดและหลาย ๆ อย่างแล้วเนี่ยมัน
มันเหมือนข่มขู่มากกว่าหรือนวงเหนียวไว้มากกว่าค่ะ
ด้วยคำพูดด้วยอะไรแล้วด้วยน้องอายุแค่สิบหกนะคะ
พอบางทีเนี่ยโอเคอารมณ์เขาอาจจะมีทะเลาะมีอะไรกัน
แต่พอถ้าพูดถูกทางนั้นพูดโน้มน้าวไว้เขาก็อาจจะมีเย็นลง
แต่ในฐานะที่เป็นผู้ปกครองเนี่ยเราดูแล้วมันไม่ได้ปลอดภัยนะคะ
กระทั่งวันที่เราไปเข้าไปนะคะอาเล่าให้ฟังในเหตุการณ์ว่า
วันที่เข้าไปแบบโอเคขอเจอลูกขอพบลูกเขาด่าทอมาไม่ว่านะ
แต่เขาพูดใช้คำพูดที่ว่าแล้วมันเกิดขึ้นหรือยัง
คือเราบอกว่าเรามารับลูกกลับเพราะว่าเหตุการณ์เนี้ย
แฟนคุณเนี่ยจะมาขอนอนกับลูกฉันอะไรอย่างนี้
แล้วเขาตะคอกขึ้นเสียงว่าแล้วมันเกิดขึ้นหรือยังมันเกิดขึ้นหรือยัง
มันสะท้อนอะไรใช่ไหมคะมันสะท้อนว่าครอบครัวเขาไม่ได้มีจิตสำนึกเลยว่าเรื่องนี้
มันเหมือนว่าเรื่องนี้มันเหมือนเป็นเรื่องธรรมดา
มันเป็นเรื่องปกติ ซึ่งใครๆมองมันไม่ใช่ปกตินะคะ
เราก็อยากที่จะเอาตัวเด็กกลับออกมาให้ให้ไกลจากสภาพแวดล้อมนั้นก่อน
ก็วันนี้ทางคุณแม่ของน้องเด็กสาววัยสิบหกก็ยังคุยไลน์กับลูกสาวนะคุณเดี๋ยวมาสอน

แต่ลูกสาวก็ไม่พูดถึงเรื่องชีวิตความเป็นอยู่อะไรมากมายไม่ได้พูดอะไรเลยนอกจากของเงิน นะ ค่ะ
แต่ทางครอบครัวยืนยันว่ายังไงก็จะเอาลูกสาวกลับมาให้ได้จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดด้วยนะครับ
ตอนนี้ก็ไปให้ปากคำเพิ่มเติมไว้ที่สพเมืองสุรินทร์แล้วนะครับ
ก็มันเป็นเรื่องของเด็กอายุสิบหกซึ่งยังไม่บรรลุนิติภาวะ
แม้ว่าตัวเด็กจะไปอยู่กับเขาแต่มันก็ไม่ได้ไง ยังไงทางครอบครัวเขาก็ไม่ยอมเขาจะเอาลูกเขากลับให้ได้
ใช่แล้วก็ข้อมูลจากฝ่ายเด็กผู้หญิงเขาก็บอกว่าลูกสาวเขาไม่ได้ไม่อยากกลับบ้านนะ
อยากกลับแต่กลับไม่ได้ไงเนี่ยปัญหาอยู่ตรงนี้ค่ะ
ทั้งที่สพนนทบุรีนะที่จังหวัดนทบุรี